ทุกวันเสาร์เหมือนเดิมยังคงอยู่กับผมตะนะครับผม

ไอ อี พี นี้ก็ อี พี ที่สิบสามแล้วเนาะ ซึ่ง จริงๆเนี่ยวันที่เราอัดเนี่ยเราเราบอกก็ได้นะเราครับ
เราอัดวันที่ สามสิบเอ็ด ตรงกันข้ามกับ อ่า เลข สิบสาม พอดี แล้วก็เป็น อ่า ควันหลงฮอลโลวีนอยู่ด้วย อ่ อ๋ อ

เราก็เลยหยิบยกเรื่องราวของความแบบ เขาเรียกอะไร ความโหดร้ายมันหน่อยนึง

นั่นแหละฮะ ยังไงกันบ้างไหนไหนแชร์ให้ฟังหน่อยพี่บอยเข้า
มันเป็นคำ ที่มาจากศาสนาคริสต์ แต่ก็นักฟุตบอลจำนวนมากครับ อืม
เวลาที่ ทรยศ ก็จะถูกเรียกว่าจูดาฟ
ซึ่งก็มีหลายคน เอ่อ เรื่องของคำจำกัดความของจูดาสเนี่ย อืม
ก็คือมาจากชื่อของยูดาสอิคาริโอต ซึ่งเป็นหนึ่งในอัครสาวกของพระเยซูคริสต์
แต่ในท้ายที่สุดก็คือยูดาสก็เป็นคนที่หักหลังพระเยซูด้วยการบอกว่าใครคือพระเยซู
แล้วก็ ปลายทางก็คือพระเยซูก็ถูกไปตรึงกางเขน อืมนะฮะ อืมอ่า
นี่ก็เป็นเรื่องราวของจูดาสเนอะ ใช่ใช่ภาพที่สะท้อนเหตุการณ์ของจูดาสที่ชัดเจนที่สุดก็คือภาพ
พระกยาหารค่ำครั้งสุดท้าย อ่า อืมนะฮะ ซึ่งในภาพนั้นก็มีจูดาสอยู่ในภาพด้วย อ่า อ่ามื้อ สุดท้าย อืม
คนที่ห้าจากทางซ้ายมือครับคนหน้าครับคือจูดาสอ่าก็เป็นเรื่องราวของจูดาส
นะก็ใคร อยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้นะมันเป็นมันเป็นอ่าประวัติศาสตร์นะอืมอืม
เกี่ยวกับศาสนาคริสต์ตอนนั้นก็ลองไปหาอ่านกันดูก็เรื่องราวก็ค่อนข้าง อ่า
ซับซ้อนอยู่เหมือนกันเรื่องนี้ก็ลองไปไป หาอ่านกันดูได้นะครับแต่ว่าก็ที่เราแชร์ให้ฟัง อืม
เล่าให้ฟังก็เพราะว่ามันมี เอ่อ เรื่องราวที่ในวงการฟุตบอลเนาะที่ใช้คำว่าจูดาสเนี่ย
มาเป็นมาเรียกคนที่ หักหลังนะใช้คำนี้ดีกว่า ได้ไหมหักหลังนะอืม ใช่
ใช่ ใช่ จริงๆ จริงๆถ้าถ้าเกิดใครดูบอลไทยก็อย่างตอนที่ธีราทรย้ายจากบุรีรัมย์มา
เมืองทองอะครับอ่าเขาก็โดนเรียกว่าชูดาสอยู่ นะครับก็เป็นฟีลิ่งประมาณนั้น
มันก็ไม่ได้ถึงถึงขั้นหักหลังขนาดโหดร้ายหรอกแต่ก็คือการย้ายทีมจากจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะโดน เรียกว่าจูดาสนะฮะ ก็เป็น เป็น คำแซวกันในวงการฟุตบอล อืม ใช่
อย่างกรณีของของธีรทรจากบุรีรัมย์ไปเมืองทองเนี่ยผมว่า
คำว่าจูดาสมันยังไม่ค่อย ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยชัดใช่ไหม
เพราะว่าหนึ่งคือบุรีรัมย์กับเมืองทองมันไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกัน
โอเคแหละในแง่หนึ่งมันเป็นคู่แข่งคู่แข่งกันจริง
แต่ว่า ความเข้มข้นผมว่ามันยังไม่ถึงจุด อืม
ถ้าเทียบกับ ตัวอย่าง
ที่เราจะยกมา เออที่เราจะยกมา

โอ้ใช่ครับคือกรณีที่ที่
อ่า อันนี้แน่นอน

แต่ ก็ตัดสินใจ ที่อือฮึ

ด้วยค่าตัวสถิติโลกตอนนั้นประมาณสามสิบเจ็ดล้านปอนด์

พออินนับ นับครับแฟนแฟนแมนยูนับครับ

ก็เป็นจู ดาสของแมนยูมาอยู่ลิเวอร์พูล คือ พอ

นับครับนั่นก็นับเหมือนกันครับนั่นก็นับเหมือนกัน

แต่เคสที่เราจะเลือกมานี้

อ่า อ่า

แต่มันก็ มีรายละเอียด

เรื่องของการตกลงการซื้อเนี่ยมัน

ก็ใครอยากรู้รายละเอียดนะที่เรายกเคสมา
ก็ใครเกิดไม่ทันหรือใครไม่ไม่รู้ดีเทล

แต่สุดยอดแห่งการจูดาฟ

เมื่อกี้พอเราพูดอะ ไม่แปลก

แอชลี่โคหลุยฟิกโก้พอลอินส์

เกิดขึ้นอย่างน้อยต้นสังกัด

ได้เงินสถิติโลกณยุคนั้นนะสามสิบเจ็ดล้าน

ก็ไม่ได้เป็นการย้ายตรงไปตรงมา
มันก็มีการขั้นอยู่นิดนึงใช่ไหม

ในช่วงที่หลีดตกชั้นลีดก็ได้เงิน เจ็ดล้านปอนด์ อืม

ตอนโอเคอาจจะเงินอาจจะไม่เยอะแต่ก็ก็ยังได้เงินเนาะ อืม

เป็นทั้งเด็กปั้นของสโมสร

แล้วย้ายไปคู่ปรับอย่างอาเซนอน

เหมือนที่เล่าไปก็คืออย่างน้อยเนี่ย

แล้วเป็นแบบหักหลังแบบ หักหลัง

คือถ้าฟิโก้เป็นเด็กปั้นเรอัลมาดริดแล้วอ่าเด็กปั้น

แต่อันนี้ผมว่ามันก็ อันนี้มาตอนมาตอน
มาตอนสตาร์แล้วไงมาตอนเก่งแล้ว
แล้วก็เป็น เป็นประกันหลังตัวหลักอยู่สักพักใหญ่อะ
จะเรียกว่าเป็นไอคอนของทีมในยุคนั้นแล้วก็ได้อะ

แต่พอเป็นฤดูกาลถัดมาก็คือ
แล้วก็ พอด้วยด้วยฝีเท้าที่ดีอยู่แล้วครับผลงานก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจน จนในช่วง
ผ่านไปประมาณประมาณช่วงไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ไม่กี่ปีหลังจากนั้นครับ

ทีมชาติอังกฤษอืม ก็เริ่มมีผลงานตั้งแต่โอ้น่าจะตั้งแต่ ยุค อืม
เขาเริ่มแบบ ผลงานค่อยๆแตะ แตะระดับขึ้นไปเรื่อยอ่าอ่า
เหมือน เหมือนถ้าที่ ถ้าพี่จำไม่ผิดอะพี่บอยเหมือนว่า ยุคยุคยูโรเก้าหกก็น่าจะติดเป็นสำรองแล้วนะ จุดเด่นของอือฮึ อือฮึ

ใช่แต่เหมือนว่ายังไม่ได้เป็นตัวหลักเนอะ

พี่ว่าอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของเขาคือด้วยรูปร่างและและหน้าตา เขาด้วย อืม

เรานึกถึงว่าเราเป็นกองหน้าแล้วเจอกองหลังแบบทรงอย่างเงี้ยวิ่งเข้าหาเราเราก็กลัวนะ
ใช่ ใช่ใช่ เออ
แต่ว่ารูปร่างเนี่ยใหญ่ บึกบึนแข็งแรงกล้ามเนื้อแน่นมาก
แล้วก็ตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าวิ่งเร็ว
น่ากลัว น่ากลัวจำได้ว่าทรงเขาน่า กลัวมากนั่นแหละครับ ใช่ใช่
นั่นแหละครับ ก็ก็ถือว่าเป็น สุดยอดนักเตะในทีมระดับกลางของพรีเมียร์ลีกในเวลานั้น อืม
พอจะแบบพออันดับที่จบไปมันก็จะแบบเป็นอันดับกลางตารางทั่วไปครับ
คือบางบางฤดูการจบเลขตัวเดียวได้แต่มันก็ไม่ได้เป็นตัวเลขตัวเดียวที่แบบจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้ อ่าไปไปไปไปถึง
นะปีก อังกฤษเนี้ย เออแต่ก็ อืมใช่ ช่วงไป
ไม่ได้ประสบประสบความสำเร็จมากมากนักนะ

แต่ ด้วยทั้งนั้นทั้งนี้ตามที่เล่ามาครับ
ด้วยผลงานที่แบบสเปอร์ไม่ได้ไม่ได้ดีอะไรมาก
ขึ้นเขาเรียกไงเป็นเป็นนักเตะที่กำลังมาแรงกำลัง
แบบแข็งแกร่งเป็นสุดยอดนักเตะระดับประเทศ
จริงๆระดับยุโรปแล้วก็ว่าได้เอาจริงๆถ้าถ้าให้พูดนะครับ อ่าอ่าอ่า

เพราะว่าแฟนบอลก็เริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่าเฮ้ย
ตกลงแล้วกัปตันกูเนี่ย จะยังอยู่กับทีมเปล่าวะ

หน้ากีฬาของไทยรัฐเราก็เคยพาดหัวเนี่ย
ผมก็จำได้เพราะตอนนั้นก็อ่านไทยรัฐในในในหน้าหน้าสปอร์ตนะครับ
หน้ากีฬาก็แบบมีการพูดถึงข่าวของโซแคมเบลอยู่เรื่อย

เขาเป็นกองหลังระดับยุโรปไปแล้วครับ
แต่ว่าอยู่ทีมที่ค่อนข้างเล็กแล้วไม่ประสบความสำเร็จ
แล้วสัญญาก็กำลังจะหมดเนี่ยทำให้แบบการพูดถึงเรื่องของ Big Four ค่อนข้างเยอะ
จนทำให้มีนักข่าวของสกายสปอร์ตครับถามว่า
ก็คือ สถานการณ์ของคุณ เป็นไงแล้วคุณจะอยู่กับสเปอร์หรือเปล่าอา เป็นไงอา

ก็บิ๊กโซเนี่ยเขาก็มองไปมองไปที่บนฟ้าครับมองไป

ใจชื้นแบบเฮ้ยกัปตันอยู่ต่อเว้ย
โดยความต้องการของบิ๊กโซเนี่ยกับในการพูดคุยกับทางผู้บริหารเนี่ยก็คือว่า
อยากได้ถ้วยอยากประสบความสำเร็จ
แล้วอะด้วยอายุที่ก็เยอะแล้วอะ
แบบ มันไม่ใช่นักเตะดาวรุ่งแล้ว
มันจะเป็นนักเตะที่แบบจะเฉียดวัยสามสิบในอีกแบบสามปีข้างหน้าแล้วอย่างเงี้ย
แล้วตัวเขาก็แบบเป็นถึงตัวจริงทีมชาติอังกฤษแล้ว
เขาก็อยากให้แบบทีมมีความทะเยอทะยานมากขึ้นมากกว่านี้
ก็ทำให้ตัวเขาก็รู้สึกว่าอยากจะเห็นอะไรตรงเนี้ย

เพราะว่าจริงทีมก็ไม่ได้มีการแบบเสริมทัพที่ที่ดูจะดีเท่าไหร่
แต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนัก ในเท่าที่บิ๊กโซต้องการแล้วกัน
ค่าตัวในตลาดท้องตลาดเวลานั้นของของโซแคมเบลเนี่ยต้องบอกว่าแพง
ถ้า ถ้าถ้าหมายถึงว่าสัญญาเขาเขากับสเปอร์ยังอยู่อีกนานนะครับ อ่า
มีการ ประเมินโดยคร่าวๆในเวลานั้นว่าค่าตัวของบิ๊กโซก็ประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์อืม

ถ้า ย้อน ถ้าถ้าห ลุยส์ฟิโก้สามสิบเจ็ดเป็นเป็นสถิติเนี่ยก็ ยี่สิบก็ไม่ธรรมดานะ ใช่
ใช่เพราะว่าในปีเก้าแปดนะครับหลังจบฟุตบอลโลกครับมันมีการทำลายสถิติโลกครั้งหนึ่งของเดนิลสัน
เดวิสันเป็นนักเตะบราซิลที่ย้ายไปอยู่กับเรอัลเบติส
ตอนนั้นค่าตัว อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์เท่านั้นเองอืม
แล้วก็ปีเก้าเก้าเป็นคริสเตียนเวียรี่สามสิบสองล้าน ปีสองพันเป็นเอนันเคสโปสามสิบห้าล้านแล้วก็เป็นฟิโก้สามสิบเจ็ดล้าน อ่า
ซึ่งตัวเลขสิบเจ็ดล้าน ตัวเลขสิบเจ็ดล้านเนี่ยมันมันไม่ได้ไม่ได้เยอะนะเอาจริง
เพราะว่าถ้าเราลองนึกว่าสัญญาของบิ๊กโซเหลืออีกห้าปีกับสเปอร์อย่างเงี้ย
ผมว่าสเปอร์ก็ไถได้จนถึงสามสิบล้านได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ครับ โดยในเวลานั้นเนี่ยผมว่าผมจำได้ว่าทุกทีมในยุโรปเนี่ยต้องการโซแคมเบลหมดเลย
บาเซโลน่า เรอัล มาดริดอืม

ทุกคนอยากได้โซแคมเบลหมดเลย
เพียงแต่ว่า เอ่อ
การเจรจา ในเรื่องของสัญญาเนี่ยมัน มันมันค่อนข้างติดขัดอยู่หลายหลายประการนะครับเหมือน
เหมือนที่เล่าไปก็คือช่วงแรกก็คือ เรื่องของ เอ่อ เรื่องของการเสริมทัพเพื่อให้ทีม ดูมีความทะเยอทะยานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า อ่า
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เอ่อ ผมพิจารณาว่าเจ้าตัวคงไม่ได้อยากจะอยู่กับทีมตั้งแต่แรกแล้วแหละ
คือคือคือคงมองเห็น direction ของทีมแล้วแบบว่าทีมคง ไม่รอดแน่ๆเออ
อไม่ไม่ไหว แน่ ๆเออ ทำให้ ไม่ได้เป็นอย่าง ที่เราหวังใช่ใช่
การเจรจาเนี่ยบิ๊กโซเลยพยายามจะเบรกว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปคุยหลังจบฤดูกาล อ่า
ขอมีสมาธิกับการเล่นฟุตบอลที่อยู่ตรงหน้าก่อน เป็นดูประโยคประโยคคลาสสิกเนาะ
แต่จริงๆไม่ใช่เรื่องจริง ไม่เกี่ยวหรอกครับ ใช่ มันไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวกันเลยอืม เออ จริงๆสัญญาก็คือเรื่องอนาคตเหมือนกันนะ เออ
ใช่มันคือมันคือมันคือการส่งผลให้มึงจะเล่นยังไงต่อเหมือนกันนะ
ใน สนามอะ เออใช่ใช่พี่ก็คิดอย่างนั้น เออจริงๆมันก็ฟังไม่ฟังไม่ได้ขึ้นหรอก
คือสเปอร์ก็มีความพยายามจะจะแบบเจรจาให้ได้ครับก็มีแบบมี การไปดึงขอร้องให้แกรี่แมปปัดครับเป็นอดีตกัปตันทีม แล้วก็อยู่กับสเปอร์มาสิบหกปีอืม อืม

คือต้องบอกว่าสองคนนี้เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นคนลุกยุคก่อนนะครับ
มันคือกฎที่นักเตะสามารถที่จะคุยกับสโมสรใหม่ได้เมื่อสัญญาเหลือแค่หกเดือน
แล้วเขาก็จะย้ายตัวไปแบบฟรีโดยที่เราไม่ได้ค่าตัวอะไรเลย
ไม่ได้เข้าใจ จุดนี้ได้ดีพอแล้วก็เอ่อก็เชื่อตามที่นักเตะบอกว่าขอมีสมาธิกับ ฟุตบอล เออแล้วก็คือถ้าบอกมีสมาธิกับฟุตบอล อาอืม
แล้วก็ค่อยมาคุยเรื่องสัญญาในช่วงท้ายฤดูกาลมันแปลว่าคุณจะ คุณคุณเสียเปรียบมากเลยนะ
ใช่คุณ คุณพลาดอะจริงๆมันมันคือการพลาดเลยนะ เออ
ถ้าเปิดโอกาสให้นักเตะให้นักเตะคิดอย่างนั้นอะ ให้นักเตะมี ตัวเลือก มากขึ้นอะ ใช่ ใช่
ในช่วงที่สัญญาเหลือหกเดือนก็แปลว่าจริงๆอะบิ๊กโซก็พร้อมที่จะคุยกับ ทีมอื่น

เพราะฉะนั้นการที่สเปอร์มาประวิงเวลารอเพื่อให้แบบพูดคุยสัญญาใหม่ในช่วงจบฤดูกาลเนี่ย
มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ที่ถูกต้องเลย
แล้วก็ด้วยเหตุผลเนี่ยครับทำให้โลกฟุตบอลหลังจากที่เกิดเหตุการณ์บิ๊กโซ ย้ายไปอาร์เซนอลครั้งเนี้ย
เวลาที่ทีมเหลือสัญญากับนักเตะคนสำคัญแค่สองปี
เขาจะเริ่มพูดคุยสัญญาใหม่กันทันทีเลย
สุดท้ายแล้วเนี่ยสเปอร์แทนที่จะได้เงินอย่างน้อยยี่สิบล้านปอนด์ ก็เหลือศูนย์ อ่า อืม
เหลือศูนย์กับนักเตะ ที่เป็นระดับนี้นะ เหลือศูนย์ใช่ เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็ก็ถ้ามองอีกนิดนึงก็ให้ความแฟร์กับสเปอร์ก็เขาก็คงเชื่อใจแหละว่าแบบ

ถือว่าพลาดพลาดผิดที่ไว้ใจดีกว่า
โอ้โหใช่ใช่ผิดที่ไว้ใจ ใช่ใช่ใช่ ใช่เลย ใช่ เลยคำนี้เลยชัดเจนมาก
เป็นเรื่องของเหตุผลทางฟุตบอล อืมเพราะว่าตัวเขาเนี่ยอายุยี่สิบเจ็ดปีละ อืมอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ยหมายความว่า อายุการค้าแข้งอะมันจะเหลือน้อยลงมากๆเลย อืม อืม
เวลาที่นักฟุตบอลจะพีคอะเขาจะพีคช่วงอายุยี่สิบแปดใช่ไหมครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบพอเข้าเลขสามอะมันจะเริ่ม drop ลงอ่า
ไม่น่าจะได้อะไรแน่นอนเลย เพราะ ฉะนั้นแล้ว สิ่งอะอีกอย่างหนึ่งคือสเปอร์ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย อ่า
โอเค เออฟุตบอลแบบสูงก็ไม่ได้ไปไม่ได้ไป ถ้วยก็ไม่ได้
ทั้งที่สถานะเขาก็ถือว่าเป็นแบบตัวจริงทีมชาติอังกฤษเนาะ
กองหลังเก่งระดับต้นๆของยุโรป เอ้ยมันจะต้องถึงเวลาตัดสินใจอา
ครั้งสำคัญแล้วหรือเปล่า อืม นะฮะ เอ่อ อันนี้ผมคิดแทนในมุม อืม
สเปอร์แล้วกัน แฟนสเปอร์ก็คงรู้สึกเสียดายเสียใจแหละ
ว่าแบบจะต้องเสียกองหลังที่ดีที่สุดของทีมไป อืม อ่า
ก็ แต่ก็รับได้ถ้าโอเคไป ไปเล่นให้กับทีมระดับเกรด เอ ของ
ก็ได้ก็คงจะไม่ได้โกรธแค้นเครื่องโกรธอะไรมาก
ว่ามันก็อยู่ตั้งไกลเนอะไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นคู่อลิกัน
ซึ่งมันก็จบมันก็ตรงตามนั้น
แฟนสเปอร์ก็คงจะไม่ได้คิดอะไรมาก

อยากจะเห็น ก็ดันเกิดขึ้น
เพราะว่าสุดท้ายคือ โซแคมเบลย้ายไปไอ ไอปืนใหญ่อาร์เซนอล
ใช่ ซึ่งจริงจริงเมื่อกี้บอยยกตัวอย่างว่ามันเป็นสิ่งสุดท้าย อืม
ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยแหละ
ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายนับเป็นสิ่งสุดท้ายยังไม่ได้เลย
คือความอยากเท่าเท่ากับศูนย์ ใช่ ไม่ควรจะเกิดขึ้นด้วย
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละครับความดราม่าก็เลยเกิดขึ้น
ในเกมแรกที่ที่โซแคมเบลย้ายกลับไปไม่ใช่

โอ้โห สนุกเลยครับเกมนี้
เกมนี้จำได้ ว่าทุกอย่างเป็นไฮไลท์หมดเลยครับ เออ
คือ แค่ตอนช่วงวอร์มเนี่ย
สีขาว สี่พัน ลูกได้ครับแบบ โอ้โห
แล้วแบบพอลงสนามเนี่ยพอลงสนามเสร็จแฟนบอล

ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกด้วยได้เอฟเอคัพด้วย ได้แชมป์ได้ถ้วย ได้เงินค่าเหนื่อยสูงมากด้วย
สมัยนั้นเนี่ย ค่าเหนื่อย ลำดับต้นของพรีเมียร์ลีก
เป็นข่าวใหญ่ในในวงการกีฬาวงการเกาะบนเกาะอังกฤษมากเลยว่า
เฮ้ย มันถึงมันถึงเวลาที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะได้เงินค่าเหนื่อยระดับ ครึ่งแสนแล้วเหรอวะ

เออแบบเฮ้ย ทำไมเงินค่าเหนื่อยนักเตะมันเฟ้อขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันห้า หมื่นห้ามันเยอะมากเลยนะแบบเป็นประเด็นถกเถียงกันใหญ่โตมากเลย อ่า
เรียบร้อยงง

อ่า สองแสน เนี่ยเป็นน้อยๆเออ

สุดซาร่าก็สี่แสนแล้วเนี่ย

จ่าย เถอะครับเล่นขนาดนี้แล้ว จ่ายเถอะ
จะสี่แสนจะห้าแสนก็จ่ายไปเลยครับ

อันนี้ก็เป็น เรื่องราวการย้ายทีมของ นะ
แต่นี่ผมจะเล่าเกร็ดต่อไปอีกนิดนึงครับ
แต่ก็ เลือกที่จะไปอยู่คู่ปรับกับอาเซนอน

เพราะว่า เขาก็
เพราะว่าอาฟนอนในเวลานั้นเนี่ย
กองหลังตัวคนสำคัญและเป็นกัปตันทีมด้วยก็คือ โทนี่อดัม
ซึ่งทางเวนเกอร์ กับเดวิดดีนซึ่งเป็นรองประธานสโมสร
ซึ่งสองคนนี้สนิทกันมาก เขาก็มีการพูดคุยกันตลอดเวลา
เรื่องของคนที่จะมาแทนโทนี่อดัมควรจะเป็นใครดี
เขาก็พยายามหาอยู่นานมากเลย ก็ไม่รู้ไม่ไม่เจอคนที่ถูกใจ
จนกระทั่ง มารู้ว่าสัญญาของโซแคมเบลกำลังกับสเปอร์กำลังจะหมดลง

คราวนี้เขาก็เลยวางเป้าเลยว่าเฮ้ย หรือว่าเอาเป็นบิ๊กโซดีวะ

แต่ว่ามันก็มันก็ถ้าเกิดพูดพูดกันในมุมนี้ก็เป็นเรื่องดีไง
ตัดกำลังคู่ ต่อสู้ไปด้วยในตัวอืม

เออ อาจจะคิดอย่าง นี้ก็ได้ นั่นแหละครับ

เพราะว่านี่มันคือเรื่องละเอียดอ่อนมาก
โฟแคมเบลเขาก็รู้ครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าคือเฮ้ย เป็นนักเตะของสเปอร์แล้วแบบ ข้อเสนอจากอาร์เซนอลมาเนี่ย
เฮ้ยมัน มันมันเรื่องละเอียดอ่อนมากๆอะ คือถ้าจะทำอะไรคือต้องให้รอบคอบอะคือ เป็นข่าวก็ไม่ได้ด้วย อืม
หลุดข่าวมานิดนึงก็ไม่ได้ เพราะว่าไม่งั้นคือ โอ้งานหยาบอะครับ
ทำให้เรื่องนี้เวลาตอนที่โซคัมเบลรับข้อเสนอจากทางอาร์เซนอลมาใช่ไหมครับก็ ทางบิ๊กโซเองก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าจะเอายังไงดี

ไม่คุยในที่สาธารณะ ไม่คุยในที่สาธารณะไม่พอ ไม่คุยในเวลายามเช้าด้วยไม่คุยไม่คุยตอนที่มีแสงพระอาทิตย์ส่อง
อ้าว อ่าเพราะอะไรเพราะว่า ไม่งั้นคนมันจะจับตามองได้เพราะฉะนั้นเขาก็เลย เลือกไปคุยกันตอน เวลาเที่ยงคืนที่บ้านของเดวิดดีน อ๋ อ

ด้วยความที่เป็นบ้านเดวิดดีนใช่ไหมครับมันเป็น มันเป็น property ส่วนตัว สื่อไม่มีทางรู้แน่ อ่า

ไม่มีทางที่จะไปจับบ้านไม่มีทางที่จะไปบ้านเดวิดดีนอยู่แล้ว
เมื่อสื่อไม่รู้ แฟน ผู้บริหารสเปอร์ก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้ว ว่าจะมีการเจรจารับสุดยอดเกิดขึ้นที่บ้านเดวิดดีน อ่า
คือถ้าเรื่องมันหลุดอะ
มันก็หลุดจากสี่คนนี้อยู่แล้ว
อ่า ทุกคน เซฟกันหมด อ่า ทุกคนต้อง save กันหมด ก็ การพูดคุยกันเนี่ยครับก็ อืม
การพูดคุยครับเป็นไปนานกว่าสามชั่วโมงครับ สาม ชั่วโมงก็คือเที่ยงคืนตีสาม อืม
ถ้าไปเล่นต่างประเทศ ก็มีความเสี่ยงที่จะต้องปรับตัว
ไม่ว่าจะเป็นทั้งสเปนอิตาลีหรือ เยอรมันนะครับ อ่าอ่า

การย้ายประเทศอะ เนาะมันเรื่องใหญ่ โอเค งั้น

ใช่แล้วปีรุ่งปีหน้าปีสองพันสอง สองพันสองก็คือปีฟุตบอลโลก ด้วย อ่า
ถ้ายิ่งไปย้ายไปเล่นต่างประเทศมันก็จะยิ่งต้องปรับตัว
แล้วถ้า เกิดปรับตัวไม่ได้โอกาสหลุดจากทีมชาติก็มีเหมือนกัน อ่า

ทำให้ ข้อเสนอ ที่เกิดขึ้นในหน้าร้อนปี

สองพันหนึ่ง อ่า
แต่ว่าทางสื่อเขาเขาก็มองว่าเฮ้ยไอ้งานเนี่ยมันก็แค่เปิดตัวริชาร์ดไรท์
แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นเดือนกรกฎาคมซึ่งมันเป็นหน้าร้อนของประเทศอังกฤษ
ปีก็ประมาณสองสามคนหรือแบบสองสามเจ้าเท่านั้นเองครับ อื ม นั่นแหละครับ
โอ้โหชิบหายเลยครับงานนี้แบบโอ้โหทุกคนตกใจครับใช่

ใช่มันหลุดยากมากแล้วแบบโอ้โหนั่นคือ ถ้าเราเรานึกถึงเราเป็นนักข่าวอะบอกพี่บอยถ้าเราพลาดข่าวนี้นี่คือแบบ โอ้โห
คนที่ไม่ได้ไปที่แบบไม่ได้ไปงานนี้อะแบบพลาดจริงๆเลยนะ

ข่าวเลยอะแบบตกแบบคือได้ไม่ใช่ตกหมายอะคือ ตกข่าวเองเลยทั้งที่คุณได้หมายแล้ว
ใช่ แบบโอ้โห พลาดเฉย อืม
นี่คือถ้าเกิดเรานึกถึงยุคนั้นมันเป็นเรื่องสะเทือนวงการฟุตบอลอังกฤษเลยแหละ
คราวนี้ผมขอตัดภาพไปที่นักเตะของสเปอร์ครับ
เขาก็ดูข่าวทั่วไปเหมือนที่เราดูอะครับ
แล้วก็เห็น ว่าเอ้ยอาร์เซนอลเปิดตัวนักเตะใหม่เว้ยอืม
แล้วก็แบบไอชิบหาย

เออ แบบทุกคนก็ตกใจครับเพราะทุกคนโอเค
ต้องบอกว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าฤดูการเนี่ยไม่มีโฟแคมเบล
เพราะโซกันเบลประกาศว่าจะไม่อยู่กับทีมใช่ไหมครับ
อ่าก็ไม่ได้ไป อยู่แล้ว เขา ก็คงคิดว่า เออโซแคมเบลคงจะไปที่อื่นแล้วมั้ง

นะครับเพราะแบบมีข่าวแบบแสนสองอะไรอย่างเงี้ย

แต่แบบอ้าว เฮ้ย
กัปตันเราไปอยู่ที่อาเซนอนว่ะ
ทุกคนก็ตกใจครับแบบ มีการพูดคุยกันแบบอื้ออึงในในในในรีสอร์ทเลยว่าเฮ้ยอะไรมันเกิดขึ้นวะอา
ก็จริงๆ ทางผู้บริหารของสเปอร์รู้อยู่แล้วว่าว่าว่า ว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นล่วงหน้า แล้วอะไรอืม
ก็เลยเป็นการย้ายทีม ครั้งสำคัญจริงมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึงที่ผมอยากเล่านิดนึงครับ
ก็คือ เอ่อผมจำชื่อลูกชายของของเดวิดดีไม่ได้ครับ เอ่อเขา เป็น จริงๆคนที่รู้ อ่า
การย้ายทีมครั้งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มีแค่สี่คนนี้มีคนที่ห้าครับคือคือลูกชายของเดวิดดีนี่แหละครับ
เป็นคนที่รู้ คือคือเหมือนประมาณว่าเขาใช้คำประมาณว่าเหมือนลูกชายของเดวิดดีนเนี่ย อ๋อ
เพิ่งกลับมาจากธุระหรือกลับจากไนท์คลับหรือจากอะไรสักอย่างครับเพิ่งมาถึงที่บ้าน
แล้วก็เห็น เวลาตอนตีสามเห็นมีคนสี่คนกำลังพูดคุยเรื่องเจรจากันอยู่ แล้ว ซึ่ง เป็นดีลลับอะ
อยู่อยู่อยู่พลาดเฉย อ่า ก็ก็เป็นเป็นลูกชายของเดวิดดีนนะครับ
เขาก็ ก็เป็นคนที่ห้าที่รู้เรื่องเรื่องนี้ เขาก็เลยบอกเขาก็เลยถามประมาณว่า
พวกคุณหิวกันไหมเดี๋ยวทำอาหารเช้าให้กิน แก้เก้อ เรา แก้เก้อ ไม่รู้ว่าแก้เกอร์ไหม
ไม่รู้ว่าแก้เก้อไหมแต่สุดท้ายก็คือทุกคนก็กินอาหารเช้ากันเวลาตีสาม
โดยฝีมือลูกชายของเดวิดดีน อันนี้เป็น เกร็ดเล็กน้อย
เรื่องหนึ่งที่ที่เกิดขึ้นในการ แล้วลองคิดลองลองคิดดูขำๆ
ถ้าเป็นสมัยนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดลูกชายเดวิดดีนเป็นเด็กแบบ ขี้อวดหน่อยเนี่ย
หลุดได้นะ โอ้โหชิบหายเลยครับ ลง ไอ จี Story มานี่จบเลยนะ เอ อ บอก
เออบอกเพื่อน มันเป็นไปได้นะถ้าเรา ลูกชายเราก็ไม่รู้ว่าเด็กแค่ไหนเนาะ เออ เออ
อ่าโอเคก็น่าจะยี่สิบ ไปแล้วอะ อืม อืมอืม ก็ต้องแบบยี่สิบบวกแล้วก็แบบ น่าจะมีวุฒิภาวะ
ซึ่งซึ่งก็คงมีวุฒิภาวะอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ มันไม่ได้ถูกล่วงรู้ไปถึงใคร
ผู้เล่นย้ายแล้วนักเตะตัวตัวที่ย้ายอะยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มี จริง เป็น หินเนี่ย ฮะ เออ
แต่ว่าเทรดเนี่ยก็คือเทรดระหว่างทีมกับทีมอะไรอย่างเงี้ย
มันมีกรณีที่เคยเกิดขึ้นของกรณีของดารัสแมเวอริกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ มีการเทรดผู้เล่นระหว่างลงสนาม ระหว่างแข่งขันเลยอะอืม
คือ ผู้เล่นคนนี้กำลังแข่งขันอยู่ในทีมสีเสื้อของดัลลาสเลยอืม
แต่ว่าจู่ถูกเปลี่ยน
ออกไปนั่งนั่งที่มานั่งอย่างนี้

แล้วก็ประกาศว่าถูกเทรดในสนามเลยแบบ

อัน อันนี้ก็ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็ถูก

ไม่ค่อยให้เกียรติเท่าไหร่เออมันไม่ค่อยให้เกียรติแล้วก็เจ็บปวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ โหดร้าย ใช่
ใครใครอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมแต่คิดว่านี่ก็ที่พี่บอยหามานี่คือแน่นเอียดแล้วนะ

เกร็ดนิดหน่อยด้วย อ่าใช่

ใครอยากรู้เพิ่มเติมเผื่อมีมุมอื่นที่เราไม่ได้เล่าไปก็ลองไปเสิร์ชหากันดูได้
หาได้ไม่ยากนะเผื่อไปอยากรู้ เพิ่มเติม ใช่ ใช่
นะครับอะตามธรรมเนียมแล้วที
นี้ อี พี หน้าพี่บอยยังไงต่อเรา

ไม่น่ายากมั้งครับ ไม่น่ายากครับ ไม่น่ายากไม่น่ายาก
ไม่น่ายากเราก็ว่าไม่ น่ายาก ไม่น่ายาก ไม่น่ายาก
เลขนี้มันมันมันน้อยคน

ใช่ไม่ น่ายากครับ อ่า นะครับ
ก็เดี๋ยวมาติดตามว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหนของคนที่ทุกคนน่าจะเดากันได้
ก็อืม นั่นแหละ แต่เรา
ก็ยังบอกเราก็ยังบอกไม่ได้ครับบอกว่าเออเดี๋ยวดูแล้วกันแต่ว่าโอเคก็เดาถูกแหละ
ก็ของสัปดาห์นี้สำหรับเรื่องราวของจูดาสก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ก็ ฝากติดตามพวกเรานะทุกวันเสาร์ ประมาณบ่ายสองโมงเช่นเดิมนะครับ ครับ ครับ
ก็ ติดตามกันได้ทางช่องทางต่างๆของไทยรัฐออนไลน์นะ

มันให้ใช้งานได้แล้วแต่ว่ายังจำกัดเฉพาะในสหรัฐอเมริกา
แปลว่าพวกเราคนไทยน่าจะยังหาไม่ได้อยู่ต้องซับซ้อนหน่อยหนึ่งในการจะฟัง
ใช่ ฟังในช่องทางปกติก่อนนะช่องทาง ที่เขาอนุญาตก่อนแล้วกัน
หรือว่าไม่ได้ชัดคมชัดนะก็ออกมานอกสตูกันอีกแล้วนะครับ
ก็อย่างที่แจ้งไปว่าเรามีได้เข้าออฟฟิศกันไปบ้าง
ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ

ถ้ายังไงก็ดูบอลให้สนุกครับสวัสดีครับผม

เพราะเรื่องราวของโลกฟุตบอลไม่ได้จบภายใน เก้าสิบ นาที